มีอดีตพระเอกลิเกคนหนึ่ง
เอารถเนี่ยไปเข้าอู่ทำสี ค่ะ
คิดว่าทำนานที่สุดเนี่ยให้กี่เดือน
ทำสีเหรอคะสามเดือนไหม
ปีฮะเก้าปี

คุณคือถ้าแล้วผ่อนยังไงผ่อนรถไม่ได้ใช้อย่างนี้เหรอคะ

อ๋อเป็นรถเก่าเก้าปีมันนานไปไหมอะ แล้วเดี๋ยวโทษนะคะ นี่ ไม่รู้ว่าตอนนี้มันเก่ากว่าตอนที่เอามาทำสีหรือเปล่านะ
อันนี้คือรถเหรอคะ สาบานตรงนี้ว่าทำสีแล้วเนอะ รถคันนี้นี่แหละ
เนี่ยจอดทิ้งอยู่เก้าปีไม่เสร็จสักทีอะ หรืออู่นี้เขาปิดหรือเปล่า
อ่านี่ตอนยังไม่ทำนะนี่เวทีเขาเคยเป็นพระเอกลิเกนะ
นี่ตอนยังไม่ทำสียังเงาอยู่เลยนะ อืม ก็โอเคอยู่ใช่ไหม
มันมีบางส่วนที่จะทำแค่นั้นเองนะฮะแต่วันนี้นี่เหลือแต่โครง
โอ้โหเป็นซากเลยดีกว่า ก็จอดทิ้งอยู่ที่อู่เนี่ยเก้าปีแล้วนะครับ
เจ้าของรถชื่อคุณทเวศม่วงดีนะฮะเป็นอดีตพระเอกลิเกนะครับ
พระเอกลิเกชื่อสาลิกาสายัน คือทาง คุณทเวศเจ้าของรถบอกว่า
รถคันนี้เนี่ยแม่บุญธรรมให้มานะครับตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสามสิบแปด
หรือยี่สิบแปดปีมาแล้วแม่บุญธรรมบอกเก็บให้ดีนะลูก
เก็บรักษาให้ดีนะห้ามขายเด็ดขาด
ก็เก็บมาเรื่อยใช้มาเรื่อยจนเมื่อเก้าปีที่แล้วปีห้าเจ็ดนะฮะ
ฝากระโปรงหน้ารถเนี่ยสีมันลอกสีมันร่อน
เป็นอู่ในพื้นที่แห่งหนึ่งที่อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมนะครับ
เพื่อนแนะนำเอาไว้เอาไปถึงอู่เนี่ยก็ตกลงราคากัน
เขาบอกสองหมื่นใช้เวลาเดือนเดียวเสร็จพี่
นั่นแน่เดือนเดียวเสร็จ ผ่านไปไม่นานช่างแจ้งบอกพี่
หลังคามันผูเยอะเลยนะต้องตัดเหล็กหลังคาออกด้วย
ค่าใช้จ่ายก็เพิ่มนะอืมคุณทเวศก็โอเค
ไม่มีปัญหาจ่ายเงินให้ไป จากนั้นช่างมาขอเบิกค่าใช้จ่ายอย่างต่อเนื่อง
รวมแล้วเนี่ยก็จ่ายเงินไปแล้วหนึ่งหมื่น
ก็ถามไปว่ารถจะเสร็จเมื่อไหร่ ช่างก็บ่ายเบี่ยงมาตลอด เออ
เดี๋ยวก่อนนะคุณ ตั้งแต่ยังเป็นพระเอกลิเกอะ

จนตอนนี้เนี่ยเป็นอดีตพระเอกลิเกไปแล้ว
ผ่านมาเก้าปีรถยังไม่เสร็จ
ไม่รถยนต์พี่แกก็เป็นอดีตรถไปแล้วเหมือนกันค่ะปัจจุบันคือซาก
แล้วที่สำคัญก็คือ มันขาดการต่อภาษีมาแปดปีกว่า

คือรถถ้ามันเกินห้าปีมันต้องไปตรวจตลอ
ต้องไปตรวจเช็คสภาพรถ
ก่อนจะไปยื่นเรื่องของการจ่ายภาษีแล้วก็เอาแผ่นป้ายมามาติดหน้ารถ

ขับรถออกไปได้ไหมก่อนไม่ต้องไม่ต้องไปถึงตลอ.
เอาสภาพรถก่อนว่ามันออกจากตรงนี้ได้ไหม
เอาลองฟังพี่เขาหน่อย ปัญหาเนี่ยน่าจะเกี่ยวกับตัวเขามากกว่า เรื่องในใน
ไปล่วงรู้อะไรถึงตรงนั้นแต่น่าจะเกี่ยวกับตัวเขาเรื่องการบริหารเงินอะไรอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นจากตรงนั้นมากกว่าทะเบียนไอ้รถคันเนี้ย
มันเข้าอู่ไปนะก่อนที่ลุงตู่จะเป็นนายก ผมก็พูดอย่างนี้ใช่ไหม แล้วเนี่ยลุงตู่เป็นนายกมากี่ปี เออเอาแค่ตรงนี้พอไอ้ตรงอื่นไม่ต้องไปสืบแล้ว พี่กัน นับเวลาให้แบบง่ายๆ ถามว่าถามว่านานแค่ไหนก็ก่อนลุงตู่เป็นนายก
ปีห้าเจ็ดนี้ก็มีรัฐประหารพฤษภาคม อ้าวพี่ทเวศบอกอู่ติดต่อมาแล้วนะครับ ค่ะ
หลังจากเป็นข่าวนะครับบอกพี่ขอเวลาอีกเดือนครึ่งเดี๋ยวเสร็จ
ไม่รู้ว่าอีกเดือนครึ่งจะเสร็จหรือเปล่านะ ไม่คือแล้วยังคืออัดเสร็จแล้วยังไงต่อ
ก็ไม่รู้เอาทำสีให้เสร็จก่อนทำหลังคาก่อนที่เหลือค่อยว่ากัน
แต่สภาพข้างในมันไม่ได้แล้วนะ ขับได้ไม่ได้เดี๋ยวค่อยว่ากัน